คือที่ชัยนาธเนี่ยนะคะมีวัดใหม่วงเดือนที่นั่นมีหลวงพ่อพระนอนอยู่
ทีนี้ด้วยความที่อายุอนามในการสร้างเนี่ยมันนานแล้ว
ก็เลยต้องมีการบุรณะซ่อมแซมก็มีชาวบ้านมีคนงานเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปซ่อมแซมกันนะคะแล้วปรากฏว่าไปเจอบาดใต้ฐานพระ
ค่ะแล้วในบาทเนี่ยนะมีทั้งพระเครื่องมีทั้งอุ้ย
พระสมเด็จพระคุณแผนอะไรเต็มไปหมดเลยก็มีคนเอากลับบ้าน
อืมกลับบ้านได้ไม่ทันไรเอามาคืนแทบไม่ทันเลยค่ะค่ะ
เขาบอกเขาฝันเห็นหลวงพ่อพระนอนมาทวงของคืนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดใหม่วงเดือนนะคะ
ที่ตำบลหาดท่าเสาในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท วัดแห่งนี้เนี่ยกำลังปรับปรุงวิหารหลวงพ่อพระนอน
เพราะสภาพค่อนข้างจะซุดโทรมแล้วก็จะมีการยกองค์หลวงพ่อพระนอนให้สูงขึ้นด้วย
ทีนี้อย่างที่บอกว่าระหว่างทำการปรับปรุงเกาะสร้างเนี่ยคนงานไปเจอบาดพระใต้ฐานหลวงพ่อพระนอนค่ะ
ในบาทเนี่ยมีพระเครื่องรุ่นเก่าทั้งพระสมเด็จพระขุนแผนแล้วก็มีพระพุทธรูปอีกหลายปาง
มีสิ่งของเก่าหายากด้วยนะคะชุดเชี่ยนหมากเอยเหรียญหรือว่าสตางค์รูก็ดี
ชาวบ้านในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงที่รู้ข่าวเนี่ยอุ้ยแม่ทุกคนก็อยากเห็นอยากดูกันทั้งนั้นแหละ
ก็แห่กันมาดูไม่ขาดสายเลยทีนี้ดูอย่างเดียวเนี่ยไม่เท่าไหร่
มีคนงานกว่าสิบคนเอาพระเครื่องและของเก่าที่เจอเนี่ยกลับบ้านไปด้วย
แต่อย่างที่บอกเอากลับไปปุ๊บวิ่งเอากลับมาคืนปั๊บเลยค่ะ
เพราะหัวหน้าคนงานบอกว่ากลับบ้านไปคืนนั้นเนี่ย
ฝันเห็นหลวงพ่อพระนอนมาทวงของคืนตื่นเช้ามาเลยต้องรีบชี้นิ้วสั่งคนงานเลยนะ
ใครเอาของกลับไปเอามาคืนให้หมดอืมนางสาวมราเสชัยวัยห้าสิบหกปี
แม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่วัดนี้เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
พอมีการขุดพบสิ่งของใต้องค์พระนอนนะคือวัดเองเนี่ย
ไม่ได้บอกให้ประชาชนมาเช่าบูชาแต่อย่างใดเลยแต่ก็อย่างที่บอกค่ะ
คนงานก็แอบเอากลับไปนั่นแหละค่ะแล้วก็อย่างที่บอก
พอกลับไปได้คืนเดียวอีกวันหนึ่งเอามาคืนเลย
ชาวบ้านเขาก็อยากดูอะเขาก็เลยมาแล้วก็ทำได้แค่ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ไม่ให้เช่า เขาไม่ให้เจ้าตัวท่านไม่ให้ไปเข้าฝันคนงาน ว่าไม่ให้เอาไปเอาไปแล้วจะตายแต่เขาก็ต้องปลุกลูกน้องกลางคืนเลยว่าเฮ้ยใครเอาพระมามั่ง เอาไปคืนหลวงพ่อเลยนะ ว่า
ว่างั้นหลวงพ่อไม่ให้ ก็ตอนเช้าเขาก็เอามาใส่ถาดวางไว้
ก็ถ่ายรูปกัน ก็ถ่ายรูปเอาไว้ด้วย แล้วก็เอาลงไป พอวันรุ่งขึ้น เทปูนเขาก็เอาลงไปนี่เลย เอา ลงไปไว้ กาโบกไปแล้ว อืม ตอนนี้เทปูนโบกไปแล้ว ชาวบ้านในพื้นที่และต่างจังหวัดเนี่ยทั้งเคารพแล้วก็ศรัทธาหลวงพ่อพระนอนเป็นอย่างมากนะคะ
ปกติจะมีประชาชนทั่วทุกสารทิศเดินทางมาบนบานสารกล่าว
สมหวังก็มาแก้บนซึ่งส่วนใหญ่เรื่องราวที่มาบนบานเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองครอบครัวเรื่องการเข้ารับราชการ
ติดตามของหายเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เรื่องค้าขาย
นางสาวมะระเองอะค่ะก็บอกเหมือนกันว่าสิบปีก่อนอะ
เธอก็มาบนบานเหมือนกันนะขอให้ค้าขายดีซึ่งเธอก็สมหวัง
เพราะลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวขายหมดทุกวันเลยค่ะ
ก็มาแก้บนไปแล้วส่วนใครมาขอเรื่องหวย
ท่านไม่ให้นะคะไม่ต้องมาไม่ต้องเสียเวลามาเลยนะ